รายใหม่เมื่อวานนี้ครับ สามร้อยห้า ราย
เป็นติดเชื้อในประเทศหนึ่งร้อยเก้าสิบสามรายครับ
จากการตรวจเชิงลุกหนึ่งร้อยเก้าราย
เดินทางเข้าประเทศโดยไม่เข้าสถานที่กักกันหลบหนีเข้าเมืองว่างั้นเถอะ

แล้วก็เข้าสถานที่กักกันของรัฐสองราย
ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสม เก้าพันหกร้อยสามสิบหก รายครับ เสียชีวิตอีกหนึ่งราย รวมตอนนี้ประเทศไทยเสียชีวิตแล้วนะครับจากโควิด
สมุทรสาครต้นต่อจุดกำเนิดของรอบของโรครอบสองเนี่ยนะคะ
คือเมื่อวานนี้สมุทรสาครช่วงเย็นก็มีการประกาศออกมาว่า
พบผู้ป่วยรายใหม่ห้าสิบแปดราย
ก็เลยทำให้ตอนนี้ยอดตัวเลขผู้ป่วยสะสมผู้ติดโรคโควิด สิบเก้า
ของจังหวัดอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสิบสอง รายด้วยกันค่ะ

นี่ก็วุ่นแล้วก็ดราม่าก็เยอะเหมือนกันนะฮะมันเกิดขึ้นมาจากกรณีของผับวอร์มอัพนะฮะ
พบผู้ติดเชื้อเพิ่มมาสี่รายเป็นผู้ชายสองรายผู้หญิงสองราย
ทุกคนมีประวัติเชื่อมโยงกับแม่ค้าสาวที่ขายอาหารนะ
ที่ไปติดเชื้อแล้วก็ไปเที่ยววอร์มอัพก่อนหน้านี้นะ
ทางจังหวัดก็มีการดำเนินคดีกับร้านวอร์มอัพเพราะอะไร
เขาเปิดเกินเวลาในคืนของวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
แล้วก็ยังพบนักเที่ยวส่วนใหญ่ไม่สวมหน้ากากอนามัย
ที่บอกว่ามันมีดราม่าเพราะอะไรก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำได้ไหม
เฟซบุ๊คของผับเขาไปโพสต์เอาไว้มาเที่ยววอร์มอัพ
ติดโควิดจ่ายหนึ่งแสนเสียชีวิตจ่ายหนึ่งล้าน นะฮะ
สะอาดเต็มที่สนุกเต็มข้อคนเขาแคปเอาไว้ทัน
เขาถามว่ายังจะจ่ายอยู่ไหมก็เพราะไปติดมาจากวอร์มอัพเนี่ยยัง
จะจ่ายอยู่ไหม คือแต่อันเนี้ยมันก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับวอร์มอัพคือวอร์มอัพไม่ได้ผิดนะ
แต่มันมีคนติดเชื้อ มันไปในวอร์มอัพเขานะ
แล้วล่าสุดเขาก็ลบลบโพสต์นั้นไปแล้วนะฮะ
เห็นบอกว่าเดี๋ยวมีโอ้มันบานปลายเพราะมันมีผู้จัดการดารา

แล้วก็ปรากฏว่าติดโควิดออกมาด้วย
เดี๋ยวก็ตรวจสอบกันต่อว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างนะครับ

พบผู้ติดเชื้อรายใหม่สามรายครับ
ติดกันในครอบครัวนี่คุณผู้ชมฟังเคสนี้ดีนะฮะ
คือเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่วังสะพุง
ไปติดเชื้อมาจากสมุทรสาครนะฮะ
ทำไมบอกว่าแยกกันอยู่ก่อนแยกกันอยู่ก่อน
เพราะว่ากลับบ้านครับยายเจ็ดสิบแปดปีติด
ลูกสิบสามปีติดเป็นลูกชาย
แล้วก็ลูกสาวหกขวบก็ติดเห็นไหมครับ

ยังไงก็ถ้าไปจากพื้นที่เสี่ยงมา

ก็มีรายงานพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมนะคะ

พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอีกเจ็ดราย

เดินทางไปสนามชนไก่ที่จังหวัดอ่างทอง
แล้วก็ไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่เดินทางไปสนามชนไก่นะคะ

มีผู้ติดเชื้อสะสมในจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ย

เป็นกลุ่มเดียวกันกับที่ไปสนามชนไก่

การระบาดรอบนี้เนี่ยมาจากอะไรล่ะ
ตลาดกลางกุ้งบ่อนพนันสนามชนไก่หลักเลยนะคะ